คือพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ
ให้รายละเอียดเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อชูชีพ
ที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
คือยอมรับว่าเสื้อชูชีพมีไม่เพียงพอจริงค่ะ
ปกติเรือจะมีเสื้อชูชีพประจำตัว
และมีเสื้อชูชีพสำรองจำนวนหนึ่ง นอกจากเสื้อชูชีพจะมีอุปกรณ์อื่นนะคะ
เช่นห่วงยาง ลูกยางกันกระแทกที่ติดอยู่ที่เรือ
ก็มีความพยายามที่จะนำอุปกรณ์อื่นเนี่ยค่ะมาเป็นชูชีพเพื่อเกาะ
บนเรือมีแพร่ชูชีพที่บรรจุคนได้สิบห้าคนหกแพร่
วางแผนไว้แล้วถ้าหากเรือใกล้จม
จะกดแพร่แบบแมนวลเพื่อช่วยชีวิต
รับว่ามีสามสิบคนที่ไม่มีเสื้อชูชีพค่ะ
ในสามสิบคนที่ว่านี้สามารถช่วยชีวิตได้แล้วสิบแปดคน
ยังมีอีกสิบสองคนที่สูญหายอยู่ในทะเล ส่วนกำลังพลของเรือ
ที่มีเสื้อชูชีพก็ยังมีบางส่วนนะคะ
ที่ยังรอคอยความช่วยเหลืออยู่ในทะเล

ท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านพูดในลักษณะที่ว่า
การที่มีเสื้อชูชีพก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอดชีวิตทุกนาย
แต่การช่วยเหลือมีการกำหนดเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ตั้งแต่มีการพยายามที่จะเอาชีวิตรอดของทุกนายบนเรือเนี่ยค่ะ
คือเขาจะกำหนด ว่าใครคู่ใครใครเป็นบัดดี้ใครแล้วก็จะช่วยเหลือกัน
คนที่มีเสื้อชูชีพก็จะช่วยเหลือคนที่ไม่มีเสื้อชูชีพ
คนที่ไม่มีชูชีพจะได้ขึ้นเรือชูชีพก่อน
นี่เป็นมาตรการที่ทางเรือกำหนดในการสละเรือใหญ่ค่ะ
นะครับตาม แผนที่ที่ผมได้แสดงให้ให้ท่าน
ในสามสิบคนที่ที่ที่บอกว่าไม่มีเสื้อชูชีพเนี่ยปรากฏว่า
ช่วยชีวิตได้ ในในในเจ็ดสิบห้าคนแรกเนี่ย
สิบแปด คน ยังมีผู้สูญหายอยู่ สิบสอง คน นะครับ
ฟังตัวเลขดีนะครับในสาม สามสิบคนที่บอกไม่มีเสื้อชูชีพเนี่ย
ที่เป็นนยสรปเนี่ย นะครับมีสิบแปดคน ที่ได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาแล้ว
มีสิบสองคนที่ยังอยู่ในทะเล
ในขณะเดียวกัน กำลังพลของเรือที่บอกว่ามีเสื้อชูชีพครบทุกคนเนี่ย
ยังมีอีกสิบแปดคนที่ยังอยู่ในทะเล
เพราะฉะนั้นการมีเสื้อชูชีพไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะจะเอ่อ
สามารถจะ พูดง่ายรอดชีวิตแล้วก็และการช่วยเหลือขึ้นมาบนเรือ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแถลงครั้งแรกเลยนะฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะก็เป็นการแถลงในทุกด้านเรื่องของสภาพอากาศ
เรื่องของสภาพเรือที่เกิดปัญหา
เรื่องของเสื้อชูชีพและเรื่องของจำนวนกำลังพลที่อยู่บนเรือ
และที่ค้นพบรวมถึงที่ยังรอคอยความช่วยเหลือ
ชีวิตค่ะที่ยังรอคอยความช่วยเหลือรอคอยการค้นหานะคะ
ญาติพี่น้องของกำลังพลทั้ง ยี่สิบสี่ นาย
ก็รอคอยอย่างมีความหวัง